เมื่อวานนี้นะคะแม่แอฟเขามาร่วมงานอีเวนต์เนาะ
สวยออร่ามาแต่ไกลมีแต่คำว่าสวย
สวยสวย คือแต่งง่ายแต่ดูแพงอะ
จริงค่ะพี่แจ๊คค่ะคือคนแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ออร่าแบบคนมีความรักมาแต่

อยู่แล้วก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกแถมยังดูสดใสแบบอัพเลเวลมากขึ้น
ครั้งนี้แม่แอฟตอบแบบสบายๆชิลคือถ้าสังเกตการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แม่แอฟจะรู้สึกระมัดระวังในคำพูด
แต่ครั้งนี้ก็คือตอบแบบไม่มีกั๊กเลย
แอฟบอกว่ากำลังคุยอยู่กับหนุ่มนนกุลในฐานะคนพิเศษจริง
ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนามาจากเพื่อนร่วมงาน
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เล่นซีรีส์ด้วย

ส่วนจุดที่ทำให้แม่แอฟประทับใจในตัวหนุ่มนนกุล
ก็น่าจะเป็นช่วงที่เป็นงานศพของคุณพ่อแม่แอฟ
ซึ่งแม้บอกว่าสัมผัสได้ถึงความจริงใจแล้วก็ความห่วงใยของอีกฝ่าย
แต่ใครที่จะลุ้นให้เลื่อนขั้นไปถึงขั้นเป็นแฟน
แม่บอกเดี๋ยวก่อนขอเวลาอีกสักนิดนึง
พร้อมกับแซวอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ
คือก่อนหน้านี้หนุ่มนนกุลเขาแอบแซวมาใช่ไหม
บอกว่าเออถ้าพัฒนาไปเป็นแฟนเนี่ย

แล้วแม่แอฟบอกว่าแอฟฟังแอฟก็กรี๊ด

ค่ะ ปี้ดีค่ะ happy ค่ะ คือยืนยันว่าตอนนี้คุยกัน ใช่ค่ะใช่ค่ะคุย
คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่าคือ ว่าว่าเขาจะบอกนะว่าว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการ รับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน
เชื่อว่าใครฟังก็ ก็คงยิ้มเหมือนแอฟแหละ ค่ะ แล้วก็แต่ว่าความรู้สึกจริงก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
ติดจรวดมันก็น่ารักดีแต่ว่าในในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็คงจะต้องใช้ใช้เวลาคือหมายถึงว่าเวลานี่ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาว
แต่ว่ามันหมายถึง จังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส แล้วก็ความพร้อมค่ะความรู้สึกของเราทั้งคู่ค่ะ
ชัดเจนทุกคำทุกประโยคที่แม่พูดออกมาเลยขนลุก
ตบมือให้ จริงดิฉันอ่านคอมเมนต์นะเขาบอกอุ้ยฟินจนจิกหมอนแบบนิ้วแตกแล้วบางคนเขาบอกแบบนี้จริง ส่วนคำถามค่ะที่นักข่าวเนี่ย แล้วค่ะ
ชอบถามแม่แอฟว่าเออชอบนนกุลในเวอร์ชั่นถอดเสื้อหรือว่าใส่เสื้อ

แม่แอฟก็ตอบแบบติดตลกนะว่าเออคำถามนี้ไม่ได้เกรงข้อสอบมาค่ะ
ไม่ก้าวไก่เรื่องส่วนตัวกันละกัน
แต่ที่เห็นหนุ่มนนกุลเขาถอดเสื้อเนี่ยเพราะวันก่อนแม่แอฟไปถ่ายรูปกับอีดงอุกไง
น้องพุทธก็เลยถอดเสื้อเลยแม่แอฟก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเขาถอดเสื้ออีก
แม่ว่างี้ สังเกตดีแล้วกัน
ต่อจากนี้เขาอาจจะมีการหยอกมีการแบบว่าเขินกันในไอจีก็ได้
คือดิฉันแอบไล่ดูนะในไอจีของแม่แอฟกับนนกุลจริงเขาหยอกเอิญกันมาเป็นปีแล้วเธอ
แค่เราไม่รู้เธอ โอ้ นะ
ก็เชียร์ต่อไปนะคะ
ได้ยินข่าวนี้แล้วใจมันฟูมากเลยคุณผู้ชมค่ะ